ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้

คือท่อนล่างเนี่ยเปลือยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้

และที่สำคัญคุณผู้ชมก๊อปปุ้ย
วัดไข้ได้เท่าไหร่รู้ไหม เท่าไหร่คะ

แต่ก็กลัวว่าเป็นโควิดหรือเปล่าล่ะ

ใกล้กับจุดกลับรถใต้สะพาน

คลองสวนพลูอำเภอพระนครศรีอยุธยา

เลยนะครับเข้าไปตรวจสอบ
ผู้หญิงอายุประมาณสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปี
ได้คุณผู้ชมนอนอยู่ใต้ต้นไม้

สวม รองเท้าแตะสวม หน้ากาก อนามัยไว้ใต้คางสามสิบแปดโหถอยหลังก่อน
นะฮะและที่สำคัญนะครับ

ขวดน้ำเนี่ยที่ตรงหัวเธอเนี่ย

ไม่พบว่าเธอบาดเจ็บหรือถูกทำร้าย
สอบถามไปเธอไม่พูดแต่พยักหน้าโต้ตอบนะฮะ

คุณผู้ชมโดยรอบไม่เจอนะ

แต่แถวนั้นไม่เจอกางเกงหรือไม่เจอผ้าถุงเธอ

ปีบ้านอยู่แถวนั้นครับคุณผู้ชมครับเล่าบอกว่า
ช่วงเที่ยงเห็นแล้วล่ะเห็นคนนี้นะมานั่งอยู่ใต้สะพาน
ตอนนั้นก็ยังเห็นเธอสวมเสื้อผ้าปกติดีนะ
แล้วก็เห็นด้วยว่าเธอคนนี้มานั่งอยู่ใต้สะพานหลายวันแล้ว
แต่ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าเป็นคนเร่ร่อนฮะ
ล่าสุดนะครับรู้ชื่อแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ชื่ออะไร
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางพัฒน์ครับนางพัฒน์เดือนขาว
เธออายุสี่สิบสามปีเป็นชาวศรีสะเกดนะ
ตำรวจเดี๋ยวบอกว่าต้องรอให้นางพัฒน์ได้สติก่อน
เดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
และที่สำคัญอยากจะรู้ด้วยว่าเธอไข้สูงเพราะอะไร

ต้องตรวจนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะโควิดสิบเก้าหรือเปล่า